คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะเมื่อพี่ชายซึ่งเอาจริงพี่ชายเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนคนพิการด้วยเพราะว่าแขนเนี่ยด้วนข้างหนึ่ง
ปรากฏว่ามีน้องชายที่จะบอกว่าเป็นน้องชายที่ดีไหมไม่รู้ แต่มีปัญหาเรื่องของอาการยาเสพติดแล้วชอบไปทำร้ายพ่อกับแม่ ครับ
คนในครอบครัวเนี่ยพากันเอือมระอา ภาพที่เราเซ็นเซอร์คุณผู้ชมคะบอกได้เลยก็มีคนตายนั่นแหละค่ะ
เพราะว่าพี่บอกสุดทนจริงยิงซะเลยก็แล้วกันค่ะ
คนตายเนี่ยนะคะชื่อว่านายอนุชาบุตรรักอายุสี่สิบสองปี
สภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนอนคว่ำหน้าอยู่ตรงพื้นดินตรงนั้น
แล้วก็มีบาดแผลที่ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสามแปด
เข้าตรงชายโครงขวาหนึ่งนัดหน้าอกซ้ายฝังในหนึ่งนัด
ตำรวจสภ.ลานสกาค่ะก็ไปตรวจสอบนะคะ
แล้วไปเจอกับแม่ของคนตายชื่อว่านางจำเป็น
แม่ให้การแบบนี้ว่าตอนก่อนเกิดเหตุตอนนั้นเป็นเวลาที่ทุกคนหลับหมดละ
ลูกชายคนนี้เป็นลูกชายคนเล็กนายอนุชาเมายาเสพติด
มีปัญหาเรื่องนี้มาตลอดและเอาจริงมีปัญหาเรื่องการส่งเสียงเอะอะ
เกือบทุกวัน แล้วเราก็เลยเนี่ยแม่ก็เลยบอกว่าออกไปห้ามไม่ฟัง ครับ
ทำท่าทางจะเข้ามาทำร้ายแม่อีกแม่บอกเป็นแบบนี้จนคนในบ้านเอือมระอา
อารวาสหนักขึ้นหนักขึ้นนะคะสุดท้ายแม่ตัดสินใจโทรหาพี่ชายแล้วกัน
พี่ชายนะโทรไปชื่อว่านายมนุมบุตรรักอายุห้าสิบสามปี
แล้วก็เล่าให้พี่ฟังปรากฏพี่มาค่ะแต่พี่ไม่ได้มาเปล่า
มาพร้อมกับปืน พี่ที่เป็นชื่อว่านายมนูนะ
พยายามจะห้ามปรามน้องชายพูดจาดีที่น้องกำลังอารวาสหนัก
แต่น้องคนนี้ไม่ยอมหยุดปรีเข้ามาหาสุดท้ายพี่บอกไม่ไหว
กลัวเหมือนกันจะโดนทำร้ายและตัวเองก็แขนซ้ายด้วนด้วย
เลยตัดสินใจใช้มือขวาชักปืนค่ะที่พกติดตัวมายิงใส่น้องเลยสองนัดซ้อน
และแน่นอนว่าน้องฟุบอยู่ตรงนั้นเสียชีวิตทันทีนะคะ
ล่าสุดวันนี้พี่ชายนายมนูลเข้ามอบตัวแล้วนะคะสารภาพแหละเป็นคนยิงน้องชายจริงๆ
ทำยังไงได้คุณตำรวจผมสุดทนกับพฤติกรรมของน้อง
เวลาที่เมายาเสพติดแล้วมักจะทำร้ายพ่อแม่กับคนในครอบครัว
เมื่อคืนน้องจะเข้ามาทำร้ายผมจะให้ผมทำยังไงผมก็ต้องชักปืนยิง
ผมเสียใจนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็เลยตัดสินใจมอบตัวดีกว่า
ตำรวจก็พาไปตรวจหาคราบเขม่าวดินปืนนะคะแล้วก็แน่นอนต้องคุมตัวแจ้งข้อหาไป
ฆ่าผู้อื่นนะคะแล้วก็ความผิดตามพรบอาวุธปืนด้วยค่ะ